ครอบครัวนี้ก็เห็นใจเหมือนกัน
ถึงคิวคุณพ่อที่นครปฐมคุณพ่ออายุเจ็ดสิบ
ลูกติดยาคลุ้มข้างตีคนนั้นตีคนนี้ในบ้าน
วันนี้ถึงคิวพ่อ ตีพ่อแล้วพ่อไม่ทนแล้วครับ
พ่อคว้าเหล็กมาตีลูกจนเสียชีวิต
แล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจช้ำไหม
นะฮะสุดจริงครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
คุณพ่อคงสุดจริงแล้วตำรวจภูทรโพแก้วครับ
กับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้านในซอยเทศบาล
สามตะบนอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ที่เกิดเหตุอยู่หลังตลาดครับตลาดหมู่บ้านสามพราน
เป็นบ้านชั้นเดียวปลูกติดกันบนเตียงมีศพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
นายบุญเลิศคงเลิศอายุสี่สิบปี
หงายจมกองเลือดอยู่ครับเสียชีวิตแล้ว
ใบหน้ามีบาดแผลถูกของแข็งตีเข้าที่หัวหลายแผล
ขออภัยนะฮะเวอะหวะไปหมด
ใกล้กันพบท่อนเหล็กยาวหนึ่งเมตรครับวางพิงอยู่กับกำแพงบ้าน
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ผู้ก่อเหตุก็คือพ่อครับนายฤทธิคงเลิศอายุเจ็ดสิบสาม
หลังก่อเหตุเดินไปแจ้งตำรวจแล้วก็สายตรวจหมู่บ้านสามพราน
ว่าผมเนี่ยคุณตำรวจผมตีลูกชายตายแล้ว
คุมตัวผมไปได้เลยพาไปสพโพแก้วได้เลย
ส่วนนางอารีคงเลิศแม่ของผู้ตายครับก็อยู่ในที่เกิดเหตุ

บอกลูกติดยามายี่สิบกว่าปีหลอนอารวาสด่าจนอยู่บ้านไม่ได้
ทุกวันนี้แม่ต้องไปอยู่บ้านลูกสาวนะ
พ่อซึ่งรักลูกหมดจิตหมดใจคอยดูแลกลัวลูกจะไม่มีอะไรกิน
ให้ด่ายอมให้ชกยอมให้ตีแต่ไม่ใช่วันนี้แล้วครับ

นางสุนครปฐมชื่อนะครับชื่อนางสุนครปฐม

น้าของผู้ตายเล่าบอกว่า ขอเงินพ่อแม่ไม่ได้
ผู้ตายก็จะตีจะทำร้ายจะขู่จะแทงนะครับ
แจ้งตำรวจหลายสิบรอบแล้วตำรวจมาจับก็ไปสิบกว่าวันก็ปล่อย

ล่าสุดเธอไปแจ้งที่อำเภอนะครับก็ไม่มีใครมาช่วยดูแลช่วยแก้ไข
หากมีเจ้าหน้าที่มารับตัวไปก่อนเหตุการณ์วันนี้คงไม่เกิดขึ้นครับ
ล่าสุดนี้น้าขอพูดตรงก็คือแจ้งไปที่ นายอำเภอเลย
กับท่านประหลัดอำเภอท่านส่งคนเนี่ยมาดู ร่วมเป็นสิบคน
แต่ก็ไม่มีการดำเนินการใดทั้งสิ้นก็คือไม่เอาตัวไป
เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าไม่ได้มีอาการซึ่งซึ่ง
ในขณะนั้นเรื่องยาเสพติดเนี่ยมันมันเยอะเกินไปค่ะ มันถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ณวันนั้นถ้าเขาเอาตัวไปที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่น่าจะเกิดแบบนี้ ฟัง
ญาติญาติแล้วไปฟังชาวบ้านบ้าง ชาวบ้านเล่าบอกว่าได้ยินเสียงพ่อลูกทะเลาะกันในบ้าน
เสียงดังตั้งแต่ตีสามนะแล้วก็มีเสียงร้องโอดโอยโอดโอยดังจนถึงเช้า
แต่ไม่มีใครกล้าไปถามเข้าไปดูหรอกที่ผ่านมาคนในซอยต้องอยู่ด้วยความหวัดระแวงคุณผู้ชม
วันดีคืนร้ายนะครับผู้ตายก็นะฮะที่ตอนนั้นอาจจะเมายาเนี่ยออกมาโวยวายหาเรื่องคนอื่น
แล้วก็เดินรำครับรำเนี่ย รำไปทั่วเลย กลัวที่สุดคือเรื่องของไฟจะไหม้
ทุกคนก็เข้าใจว่าผู้ตายก่อนหน้านี้คงมีอาการประสาทหลอนครับ